เพราะว่าฮอลำเลียงทหารลงจอดฉุกเฉินเหนือเขื่อน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าสิบรายนะครับ
เรื่องนี้พลเรือโทเชษฐาใจเปี่ยมโคศกองทัพเรือนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีของเมื่อวานนี้
ลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่สี่หมายเลขสองสาม
สังกัดฝูงบินสองศูนย์สามกองบินสองกองการบินฐานเรือ
กองเรือยุทธการประสบอุบัติเหตุขณะปฏิบัติภารกิจ
เนื่องจากสภาพอากาศไม่ดีนะครับ
แล้วก็ได้ลงจอดฉุกเฉินที่เขื่อนศิริกิจอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ

มีนักบินแล้วก็ผู้โดยสารรวมสิบคนโดยผู้โดยสารเจ็ดคนอาการปลอดภัย
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์
แก่นาวาโทบุญยฤทธิ์จันไพรนักบินที่หนึ่งบาดเจ็บที่หลังแล้วก็กระดูกยุบนะฮะ
นาวาตรีนรงบัวทองนักบินที่สองมีอาการบาดเจ็บ
กระดูกส่วนเอวสันหลังแล้วก็ที่คอด้วยนะครับ

ก็คือนางสาวทศพรทิพยสุภราชมีอาการกระดูกหัก
โดยในวันนี้จะทำการเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสามคน
มารักษาต่อที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ขณะที่การกู้เฮลิคอปเตอร์นะฮะซึ่งลงจอดได้ไม่สวยเลยนะฮะ

เนื่องจากกระแสน้ำค่อนข้างแรง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเชือกผูกยึดโยงเฮลิคอปเตอร์ไว้ก่อนนะครับ
เรื่องของความคืบหน้าเราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ